คุณผู้ชมครับหลายคนเขาเชื่อว่าเด็กเขามีสายตาในการมองที่มันพิเศษ
แล้ววิเศษกว่าคนอื่นคือมองเห็นสิ่งบางอย่างที่คนอื่นเขามองไม่เห็น

เด็กเขาตกใจอะไรแล้ว พูดจาอะไรไม่รู้เรื่องเลย ร้องอะไร
คุณผู้ชมครับเขาว่ากันว่าเด็กคนนี้ไปเจอกับสิ่งลี้ลับเข้า
พอวิ่งมาหาคุณยายแล้วก็ร้องบอกว่าเจอเจอผีผีผีผีเจอผีเจอผี
ยายเขาเลยต้องรีบออกไปดูแต่ยายไม่เห็นอะ

โอ้โหอย่างนี้เอาเรื่องนี้มาเล่าแล้วก็เอาคลิปนี้มาดูกัน
คนในบ้านเขาก็เชื่อเลยโอ้โหแบบนี้เด็กเขาสื่อสารกับวิญญาณได้แน่
เพราะตามความเชื่อโบราณเด็กจะสามารถเห็นผีและวิญญาณได้ดีกว่าผู้ใหญ่

เอ้าคุณผู้ชมยังไม่หมดนะครับเพราะว่าเรายังมีอีกหนึ่งเรื่องหลอนที่ไม่แพ้กับเรื่องนี้เหมือนกันครับ

ป้าเถอะเนาะ โอ้โห คลิปนี้หนักเลย โอ้โหพี่พี่อยู่ไหนอยู่บนเพดานพี่เขา
แต่ผู้ใหญ่เขามองไม่เห็นแล้วเขาถ่ายคลิปเอาไว้เองเลย
แล้วเด็กคนนี้ก็พูดเป็นตุเป็นตะบอกว่า

ยิ่งบอกว่าไต่อยู่บนเพดานโอ้โห
นี่คิดถึงหนังหลายเรื่องเลย
เอ้าคุณคิดถึงแต่หนัง

หนังผีนี่แหละ เออจูออนนะ หรือหนัง จูออนใช่ไหม เฮ้ยคานออกมา
ชัตเตอร์กดติดวิญญาณก็มีช็อตไต่หนัง

เอางี้ดูแล้วต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วย
เขาเชื่อกันว่าเด็กนี่แหละฮะ
มักจะเห็นวิญญาณได้ดีกว่าผู้ใหญ่เขาว่าอย่างนั้น
คลิปนี้ต้องขอขอบคุณก่อนนะครับขอบคุณติ๊กต๊อกที่ใช้ชื่อว่าไอสุดหยี
เอางี้ละกันเราถามคนใกล้ตัวเลยดีกว่าน้องใบต

คุณลูกน้อยตั้งสองอะเคยเห็นอะไรแบบนี้ไหม ใช่
ใช่คุณตาคุณยายบอกเหมือนกันนะว่าอย่าไปอุ้มลูกอะไรไปที่ที่มันแบบมืด
หรือแบบปล่อยทิ้งเขาไว้คนเดียวเพราะเขาอาจจะมองเห็น
มีวันหนึ่งคุณลูกดิฉันเดินมานะพอเจอหน้าดิฉันร้องกรี๊ดเลยอะ

ดิฉันนี่แหละค่ะตกใจหน้าดิฉันเอง
มีน่าล่ะก็ไม่ยอมแต่งหน้าไปวันนั้นนะหน้าสดไปเลยใช่ไหม
ยังดีนะถ้าลูกกรี๊ดถ้าสามีกรี๊ดด้วยเนี่ยไม่ดีแน่
คือปกติเห็นแม่แต่ในทีวี พอเจอแม่หน้าสดเท่านั้นแหละ สวยแม่สวย

เอาเป็นว่าแม่แต่งหน้าไปด้วยแล้วกันวันหลังมา